ชมบุรีกันบ้างเจ้าของห้องเช่าเนี่ยเข่าซุดเข่าอ่อนเลย
พอเปิดไปตัวห้องเช่าที่คนเช่าเขาหนีไปแล้วนะ
พบอะไรให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นะครับ
เป็นขยะทั้งนั้นเลยทำไมไม่เก็บครับ

อย่างนี้ผมถามว่าเป็นอุปกรณ์น่าใช้หรือเปล่าครับ

ผมให้โอกาสสองเดือนนะครับผมบอกแล้วนะครับ

แล้วเราไม่ได้ขโมยนะครับเป็นห้องของผมเองนะครับ
นะครับห้องผมเองแล้วผมบอกเลยว่าบางอย่าง
รองเท้าที่มีจะเก็บไว้อย่างดีนะครับแต่คุณต้องไม่ นะครับ
คุณต้องมาจ่ายค่าขนบ้างด้วยนะครับ
นี่แหละครับเจ้าของห้องเช่าบ้านเอื้ออาทรนาเกลือพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีฮะ
ห้องพักห้องให้เช่าปล่อยให้คนไทยซึ่งเป็นแฟนกันเช่าอยู่
แต่พอมาตรวจสอบสภาพเนี่ยโอ้โห มันเป็นแบบนี้ฮะ
ขยะล้นทิ้งข้าวของเนี่ยเกลื่อนพื้นเลยจากห้องใหม่กลายเป็นห้องที่ซอมซ่อนะครับ
แล้วก็เอาตู้เย็นเครื่องใหม่ไปแช่ผิดประเภทจนมันพังนะฮะ
รวมถึงตู้เสื้อผ้าเตียงนอนโซฟามันเสียหายไปหมดเลยนะครับ
อกจากนี้นะฮะพื้นห้องน้ำยังแตกเสียหายอีกด้วยไม่รู้อยู่กันยังไงนะฮะ
โดยเจ้าของห้องบอกว่าเสียใจมากที่ทำห้องให้เช่าต้องโดนห้องแบบนี้ให้เวลาขนย้ายสองเดือนนะ
เพราะก็เห็นใจอยู่แต่เมื่อเปิดเข้าไปดูสภาพอย่างที่เห็นเครียดเลย
ต้องจ้างคนขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาช่วยเก็บของแล้วก็ขนย้ายทั้งหมดก่อนนะครับ
ชาวเน็ตก็แห่คอมเมนต์เห็นใจเจ้าของห้องเช่าเนี่ยนะฮะแล้วบอกว่าโอ้โหสภาพเนี่ยซกมกมากเลย
ไม่มีความเป็นระเบียบเลยอยู่กันได้ยังไงก็อยากให้คนที่เช่าเนี่ยมารับผิดชอบด้วยนะครับ